นี่เป็นการสัมภาษณ์ก่อนที่น้องจะบินเรียนไปต่อที่บินไปเรียนต่อภาษาภาษาที่ออสเตรเลีย
ใช่นะคะสำหรับละครเรื่องล่าสุดนะคะที่น้องจะทิ้งทวนก็คือสร้อยนาคานั่นเองค่ะ

งานนี้นะคะน้องนาวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นละครที่เธอทุ่มเทมากค่ะ
ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ใดเนี่ยส่วนตัวไม่เคยเจอเลยนะคะ
เพราะว่าก่อนถ่ายทำเนี่ยน้องนาวก็ไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเสมอค่ะ
ละครเรื่องนี้นะคะเป็นละครเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อพญานาคค่ะคุณผู้ชม
จะคอยอัปเดตตลอดแต่ยืนยันยังไงก็ไม่ลาวงการนะคะ
พอนาวไปเติมเต็มประสบการณ์ด้านการเรียนที่ออสเตรเลียเต็มที่แล้ว
ก็จะกลับมาเล่นละครให้แฟนได้ดูแน่นอน

ส่วนตัวหนูอะหนูไม่เคยไม่เคยได้เจอเรื่องลี้ลับอะไรแบบเนี้ยเลยหนูว่าหนูเต็มที่นะเต็มที่กับทุกๆเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ความชอบอะมันก็อยู่ที่คนดูแหละว่าเขาจะชอบอะไรแบบไหนอย่างเงี้ย ไม่มี เรื่องนี้ ไม่มี ใช่ค่ะใช่ ใช่ ไม่ไม่ตลอดค่ะ ความเซ็กซี่ ไม่มี เพราะเรา ใส่ใจอะไร ค่ะ แต่เขาไหว้ตลอดทุกครั้งที่หนูไป ค่ะทิ้งทวนจริงๆอะเรื่องนี้ ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยว่า ใช่ใช่ ถูก

ค่ะก็คือน้องไปเรียนแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวกลับมาแน่นอนนะคะก็ติดตามดูได้ค่ะ
เป็นละครเกี่ยวกับความเชื่อเนาะ สร้อยนาคี